พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะแหมกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันว่อนโซเชียลเลยนะคะ
ทันทีที่มีคลิปออกมาหลวงปู่ฤษีเนรธาตุสี่พุทธคุณค่ะ
ก็มีการทำพิธีเสกน้ำมนต์เสกน้ำมนต์แล้วก็ให้ลูกศิษย์ไปกิน
เพื่อที่จะปราศจากโรคมีการอมน้ำตาเทียนเข้าปาก
แล้วก็ถมน้ำลายลงในอ่างน้ำมนต์แล้วให้น้ำมนต์อันนี้ให้ลูกศิษย์ไปกิน
คนก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะล่าสุดค่ะก็มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเห็นพิธีกรรมแล้วถามว่ากล้าไหม
ในยุคที่เราต้องแบบว่าใช้สเปรย์แอลกอฮอลระมัดระวังรักษาระยะห่าง
แต่เนี่ยค่ะเป็นน้ำมนต์ของหลวงปู่ฤษีเนรธาตุศรีพุทธคุณ
คือเรียนเชื่อเลยว่าคนเห็นคลิปนี้ก็เราจะเอามาแม้แต่เอามาโดนตัวเรายังไม่กล้าเลยนะคะ
แต่เขาบอกว่ามีความเสี่ยงหลายคนก็วิภาควิจารณ์ไปในทางเดียวกันค่ะว่า
กลัวโควิดสิบเก้า เสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
เขาโพสต์เอาไว้นะคะหลวงปู่ฤษีเนรธาตุศรีพุทธคุณ

แล้วก็ล่าสุดค่ะวันนี้เลยทางภูมิในการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดนายอำเภอสาธารณสุขอำเภอ
ไปตรวจสอบเลยค่ะที่สำนักของหลวงปู่ฤษีเนร
ตั้งอยู่กลางทุ่งนานะคะในพื้นที่บ้านส่องอนามัย
ตัวของหลวงปู่ฤษีเนรเนี่ยไม่อยู่ไปไหนก็ไม่รู้นะคะ
เหลือแค่อาสมแล้วก็สุนัขประมาณสี่ห้าตัวนะคะ
เป็นเหลือแล้วก็บ้านที่เป็นใช้ในจุดทำพิธีในคลิป
ก็ถูกล็อกด้วยกุญแจก็ไม่มีใครรู้ว่าไปไหน
เพราะว่าปกติก็จะพำนักอยู่ที่นี่ทุกวันนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านนางหงทองค่ะบอกว่าสามปีที่แล้วเนี่ย
หลวงปู่สร้างสำนักบนที่ดินของญาติโยมแล้วย้ายออกไป
เพราะตอนนั้นเจอดราม่าเรื่องลูกอมต้านโควิด
แล้วก็กลับมาใหม่นะคะก็อยู่ติดกับที่เดิม
รอบนี้ลูกศิษย์ซื้อที่ดินถวายสามไร่

แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่เห็นด้วยกับคลิป
ที่มีการถมน้ำลายใส่น้ำมนต์เพราะว่าช่วงนี้อันตรายนะคะ
กลัวที่จะมีการแพร่เชื้อโควิดค่ะ
บ่มีการเรี่ยไรในหมู่บ้าน ค่ะบ่บ่บ่บ่มี เพิ่นก็อยู่เงียบๆของเพิ่นนั่นล่ะ อืม ลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาส่วนหลายแล้วมาแต่ไส
เขาเจ้ามาจากต่างจังหวัดหรือว่ามาจากไสแน่ล่ะ โดนๆเขาเจ้ามามากับมาเอาแนวเชื่ออยากแนวคิดมาถวายเพิ่นจังซี่ อืม พิธีกรรมอิหยังต่างๆที่เฮ็ดขึ้นนี่ทางเฮาได้เข้าไปร่วมหรือว่าเข้าไป บ่ค่ะบ่บ่บ่รู้นำเพิ่นเพิ่นเฮ็ด ที่มันมีคลิปใน
เพิ่นนั่นก็คือเทียนหน่อยใส่ปากเพิ่นนั่น
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด
บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะหลวงปู่ฤษีเนรเคยบวชพระจริงค่ะ

ปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่ในสถานะพระสงฆ์แล้ว
พื้นที่ที่ตั้งสำนักเป็นของเอกชน
ไม่ใช่พื้นที่วัดหรือสำนักสงฆ
อันนี้อยู่นอกเหนือความดูแลของสำนักงานพระพุทธศาสนา
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ฝ่ายปกครองนะครับ

ได้ขออนุญาตจัดตั้งหรือว่าก่อสร้างถูกต้อง